ดังนั้นจุ๋ยก็อยากให้แบบเราเคารพกันเนาะเราไม่ละเมิดสิทธิสิทธิส่วนบุค
คนกันแล้วเราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน และติ๋วก็เชื่อว่าอาชีพนักข่าวเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีมาก ดังนั้นในการที่จะทำข่าว
ภัยสักคนหนึ่งถ้าพวกพี่เอ่อยังไม่แน่ใจรอข่าวก่อนและผู้จัดการทีมนะส่วนตัวเองนะเปิดโทรศัพท์
สี่ชั่วโมงเราทำงานกันได้เพราะเราก็เห็นหน้าค่าตาอันนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงนักข่าว
อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันอะไรเงี้ยเราในการเขียนข่าวจริงๆแล้วภาษา
มันเป็นภาษาที่แบบไม่ควรจะอยู่บนในภาษาไทยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใช่ไหม
แบบว่า เลยอะ มันเป็นความสามารถที่แบบสุดยอดจริงๆอะไรเงี้ย
มันไม่ได้ไม่ได้ทำให้ภาษาไทยเราสูงขึ้นไม่ได้ทำ
คุณค่าของคนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๋ยก็อยากฝากไว้
ส่วนที่เสพนั้นมีคนหลายแบบ ตัวพี่ศรีดังนั้นคนที่รับฟังและเชื่อ
ก็อาจจะเป็นเหล่าที่แบบไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในน้ำ
เป็นอาจจะเป็นบัวที่เต่ากินไปแล้วยังกลับมาเลย
ดังนั้น คนที่คอมเมนต์แรงๆ
ก็ต้องผ่านไปเพราะคนนี้ก็เหมือนกันแต่
คนที่มีวิจารณญาณในการรับฟังข่าว
นะคะในการที่เอ่อจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าไม่เห็นด้วยในบางเรื่อง
แล้วเขาแล้วเขาก็ได้ของเขาเองเพราะว่าเขาก็จะ
มันเป็นภาษาไทยก็ไม่ได้จัดการ
แล้วก็เป็นกำลังใจที่ทำให้ถึงตรงนี้
ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ถามถึงผลกระทบที่ตั้งแต่